ของกินอร่อยกันแล้วพาคุณผู้ชมลงใต้ไปจังหวัดสุราชค่ะ
ไปหาเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบที่มีตำนานความอร่อยคู่กับเมืองสุราษฎร์มา สี่สิบแปด ปี
เขามีทีเด็ดยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกัน
ร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านเฮ่งข้าวหมูแดง
พูดดีเอาแบบชัดหน่อย

เฮงข้าวหมูแดง
เฮงธรรมดามันไม่เฮงไง
งข้าวหมูแดงนี่
ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านข้าวหมูแดงร้านเด็ดร้านดังที่คนแถวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเลย
เพราะว่าข้าวหมูแดงของที่นี่เขาเป็นข้าวหมูแดงระดับตำนาน
ขายมาสี่สิบแปดปีแล้วอย่างที่บอกไปนะคะ
แน่นอนแหละว่ารสชาติต้องอร่อยเด็ดแล้วก็ถูกปากแน่

แล้วแน่นอนว่าอีกหนึ่งสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาก็คือน้ำซอส
ข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยความอร่อยอยู่ที่น้ำราดนะ
น้ำราดเขาอร่อยกลมแบบกำลังดี
วันนี้ขายกันแบบสับกันปั๊บเลยนะ น้องใบตอง
ที่อยากจะขออนุญาตเพิ่มเติมนะคือเวลาเขาสั่งข้าวหมูแดงมาเนี่ย
คือบางคนไม่สะใจกับน้ำราดที่เขาราดมาให้

ตั้งไว้เป็นขวดแบบนี้ใครอยากเติมอยากใส่มากใส่
น้อยอันนี้แล้วแต่ เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้คือลาดไปเลย

คุณราดใส่แก้วน้ำก็ได้ ใช่ดูดจุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลอดดูดเหรอคะ ไม่ใช่อันนี้น้ำราดข้าวหมูแดงไม่ใช่กระเจี๊ยบโอเลี้ยง ต่อให้อร่อยขนาดไหนก็ต้องกินกับ

สูตรเด็ดมาจากสมัยที่สมัยก่อนเฮียเฮงเขาเป็นเด็กล้างจานอยู่ที่ร้านขายข้าวหมูแดง
แล้วก็ได้สูตรเด็ดเพราะว่าเท่าแก่ให้มาเพื่อที่อยากจะให้เด็กไปต่อยอดค้าขายได้
และความเด็ดของที่นี่อย่างที่บอกก็คือน้ำราดน้ำซอสของเขาเนี่ยแหละเฮียเขาใส่ขวดมานะคะ
ร้านนี้น้ำราดจะไม่หวานเกินไปไม่เค็มเกินไปทุกอย่างมันจะกลมกล่อมกำลังดี
ลงตัวมากเพราะราดไปบนหมูแดงและหมูกรอบรวมไปถึงไข่ต้มหรือกุญเชียงด้วยแล้วแล้วก็
หิวเลยทีเดียวแล้วที่ร้านก็ไม่ได้มีแค่ข้าวหมูแดงหมูกรอบอย่างเดียวเขายังมีข้าวมันไก่ที่ใส่ไข่ดาวมาแบบนี้คุณ โอ้โหข้าวมันไก่ไข่ เฮ้ย
ไม่เคยเห็นเลย ค่ะ ใช่ใช่ใช่คุณชิสาพูดถูก ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็นี่อันนี้ข้าวหมูกรอบใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีข้าวหมูทอดอีกด้วยซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงเลยค่ะคุณ

แนะนำเลยว่าไปได้ทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
หรือใครไปไม่ถูกโทรสอบถามไปเลย

ร้านเฮงข้าวหมูแดงสุราธานี

บอกเลยว่าไปแล้วร่อยแรงนี่
ร่อยแรงแล้วก็ร่อยเยอะด้วย

คือเดี๋ยวคนใต้เขาจะมาว่าเรา
เข้าถึงว่าแรงงอกอร่อยแบบลืม

อร่อยมากอร่อยแบบสะใจสุดนะ